เรื่องนี้เช่นเดียวกันก็ต้องหาคำตอบ
เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตกอกตกใจ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านนะคะ

บ้านหลังนึงเนี่ยถูกไฟไหม้ทั้งหลังเลย
ไหม้เกลี้ยงเลยค่ะ หมดเลย แล้วเจ้าของบ้าน เขาไม่ได้ อยู่บ้านในตอนนั้นนะ คะ หมด โอ้ยสั่นเบิดโตเป็น สั่นๆเลย ฮะ
แต่ปรากฏ ว่ากลับเข้า มาดู ตอนที่ไฟดับแล้วเนี่ยปรากฏว่าไปเจอศพ ศพหนึ่ง เฮ้ย ฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าแต่มันบ่เคยมีเล
อยู่ในบ้านไหม้หมดเลย
แล้วศพนั้นเป็นใครเพราะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ
นี่ค่ะช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเลยค่ะ
ไฟไหม้บ้านของนางเจียวเหล็กงามอยู่ที่กะบินบุรีปราจีนบุรี

ดับเพลิงใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เอาอยู่ควบคุมได้
หลังเพลิงสงบตำรวจสพวังตะเคียนไปตรวจสอบ
พบศพศพหนึ่งอยู่ในสภาพไหม้เกรียมเลยค่ะทั้งตัว
เหลือแต่กระดูกตกใจสิคะนะคะ
ตกใจด้วยแปลกใจด้วยเจ้าของบ้านยิ่งตกใจ
เพื่อนบ้านก็ตกใจนี่ศพใครนะคะ
เพราะว่าวันเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้ก็ต้องเก็บโครงกระดูกนี้ไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ
ไปดูว่าศพปริศนานี้เป็นศพของใครนะคะซึ่งชาวบ้านเขาคาดกันอย่างนี้ค่ะ
ว่าศพนี้เนี่ยน่าจะเป็นนายมะลิลีอุดอายุห้าสิบเอ็ดปี
เพราะว่านายมะลิเนี่ยคือก็มีเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกับลูกชายของเจ้าของบ้านหลังนี้แหละ
แล้วก็มักจะมาดื่มสุรามานอนที่บ้านหลังนี้อยู่บ่อย
นี่เขาก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะใช่นายมะลิหรือเปล่า
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ไปดูนายมะลิที่บ้านนะคะบ้านนายมะลิด้วยบ้านญาติญาติด้วยไม่เจ
ไม่เจอเพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้กำลังคาดการณ์ว่าศพนั้นเป็นศพของนายมะลิหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอผลดีเอนเอจากโรงพยาบาลมายืนยันค่ะ
ศพนี้คาดว่าจะเป็นศพของใครคะ
ของนายนิค่ะ ของตอนนี้ที่เคยมากินเหล้ากับ ลูกชายยายที่บ้านหลังนี้ที่เกิดไฟไหม้ ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเขาจะมาที่นี่บ่อยไหมคะ?

ก็มีใครไปสอบถามหาเขาที่บ้านเขายังคะ
มีแล้วค่ะมีผู้ใหญ่ฝั่งฝั่งนู้นนะคะฝั่งน้องหอย
เขาจะเป็นคนฝั่งน้องหอยนะคะฝั่งโน้น
เขาจะมันมีสะพานก็เดินเชื่อมหากันเขาทำงานด้วยกันกินเหล้าด้วยกัน
เนี่ยค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กลางดึกนะคะ
แล้วก็ยังหากันอยู่ว่าศพนั้นเป็นศพใคร
ตำรวจเองก็ไปในที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ตตะบนบ่อทองวันนี้ก็ต้องไปมอบถุงยางชีพ
แล้วก็คุยกันเรื่องของการสร้างบ้านให้กับนางเจียวที่ถูกไฟไหม้นะคะ
เพื่อนบ้านก็มาให้กำลังใจกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ